ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะกิจวัตรของทุกๆคนนะคะเวลาประมาณสักเที่ยงเที่ยงหน่อยเขาเปลี่ยนเวลาในการแถลงแล้วเนาะ
ประมาณสักเที่ยงนิดนึงนะคะเที่ยงครึ่งทุกคนต้องเปิดทีวีแล้วก็รอลุ้นแล้ววันนี้กี่หลัก

เลขที่ออกวันนี้กี่หลักนะคะ
ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีวันนี้มีแค่เลขสองหลัก
นะมันไม่ขึ้นมาเป็นหลักร้อยนะคะ
แต่ว่ามีผู้ป่วยเพิ่มเติมจากกลุ่มชาวไทยที่เดินทางกลับอย่างที่คุณทัศนัยบอก ห้ารายนะคะ
แล้วก็มีผู้ป่วยรวมสะสมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด รายจากกลุ่มที่เดินทางกลับจากอินโดนีเซียนะคะ
หลายคนก็ยังสับสนและสงสัยว่าตกลงจะมีการเพิ่มระยะเวลาเคอร์ฟิวหรือเปล่ามันเจ็ดวันแล้ว
ค่ะเคอร์ฟิลล์เราจะยังคงอยู่ที่เวลาเดิมก็คือสี่ทุ่มจนถึงตีสี่นะคะ
เป็นประธานการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคผ่านทางวีดีโอคอนเฟอร์เนสค่ะ
โดยนายกยืนยันเลยนะคะว่าเคอร์ฟิลล์เวลาเดิม
เอาสี่ทุ่มถึงตีสี่นี่แหละ ส่วนเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาที่มีปัญหานักอะ
เงินห้าพันบาทเนี่ยนายกบอกว่าคนที่ได้อะ
ต้องผ่านมาตรการที่ถูกต้องตามระเบียบใครไม่ผ่านต้องไปตามเอาเงินคืนมา
และที่สำคัญไม่ได้ตามเอาเงินคืนอย่างเดียวแล้วจบนะคะ
ต้องมีมาตรการลงโทษตามกฎหมายและอาจจะเพิ่มโทษปรับด้วย
สำหรับตัวเลขวันนี้ค่ะในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
ออกมาแถลงนะคะว่าเรามีผู้ป่วยใหม่ทั้งหมดเนี่ย
ห้าสิบสี่ ราย แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม ยี่สิบสอง รายค่ะ
แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ ยี่สิบเอ็ด รายนะคะ เป็นคนต่างชาติเดินทางมาจากต่างประเทศ สอง ราย
คนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ สาม ราย คนไปสถานที่ชุมชนแออัด สี่ ราย อาชีพเสี่ยง แปด ราย บุคลากรทางการแพทย์ สี่ ราย แล้วก็อยู่ระหว่าง
เป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากอินโดนีเซียและอยู่ระหว่างกักตัวในสถานที่ของรัฐอีกห้ารายนะคะ
เป็นชาวปัตตานีทั้งหมดเลย ขณะเดียวกันคนที่หายกลับบ้านจำนวนใกล้เคียงกันเลยนะคะ
เจอผู้ป่วยใหม่ ห้าสิบสี่ ราย มีคนรักษาหายกลับบ้านแล้ว ห้าสิบสอง รายเพิ่มไปอีกนะคะ
แต่ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยสองศพเป็นคนไทยหนึ่งต่างชาติหนึ่งค่ะ
เป็นชาวฝรั่งเศสอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีนะคะป่วยด้วยอาการไข้ไอ
รักษาที่โรงพยาบาลชนบุรีมีอาการปอดอักเสบร่วมเสียชีวิตวันที่เจ็ดเมษายนค่ะ
รายที่สองเป็นคนไทยอายุ แปดสิบสอง ปีนะคะ อาการก็มีไข้ไอแล้วก็เหนื่อย
รักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการแล้วก็เสียชีวิตวันที่แปดเมษายนค่ะ
ทำให้ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมทั้งหมดของประเทศไทยเรานะคะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย
ในทั้งหมดหกสิบเจ็ดจังหวัดกลับบ้านไปแล้วเก้าร้อยสี่สิบราย
ยังอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตสะสม สามสิบสอง ศพค่ะ
ทีนี้ที่ต้องเฝ้าระวังกันหน่อยก็คือโฆษกสวบคเขาบอกว่า
วันนี้เนี่ยจะมีนักเรียนในโครงการแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส กลับประเทศกว่าร้อยคนค่ะ
ซึ่งแน่นอนทั้งหมดต้องถูกกักในสถานที่ที่รัฐจัดเอาไว้ให้นะคะ และกระทรวงต่างประเทศก็รายงานมาด้วยว่า
มีคนไทยในต่างประเทศที่ต้องการจะกลับประเทศทางเครื่องบินเนี่ย ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คน
มีที่จะเข้ามาผ่านด่านชายแดนมาเลเซียอีกประมาณ สี่พัน คน ถ้าให้นับตัวเลขกลมๆ น่าจะมีประมาณกว่าหมื่นคนได้ค่ะ
ซึ่งศักยภาพในการรับคนกลับและกักตัวในสถานที่ของรัฐเนี่ยได้แค่สองร้อยคนต่อวันเท่านั้นเอง
เลยต้องมีการหารือกันนะคะว่าจะมีการแบ่งอย่างไรระหว่างประเทศไทยกำลังปิดประเทศแบบกึ่งๆเนี่ยนะคะ
ชะลอการเดินทางเข้าประเทศเนี่ยถ้าใครไม่มีความจำเป็นต้องกลับมาอย่างเร่งด่วนจริงเนี่ย
อาจจะต้องขอความร่วมมือให้อยู่ที่เดิมไปก่อนนะคะเพราะว่าที่รองรับในการกักตัวมันไม่พอจริง
เดี๋ยวรัฐจะมีการจัดสรรงบประมาณบางส่วนให้คนกลุ่มนี้ได้ดูแลตัวเองในหนังต่างประเทศไปด้วย
ถ้าใครยังอยู่ต่างประเทศได้ยังไหวอยู่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะขอให้อย่าเพิ่งเดินทางกลับมา
ส่วนการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชมมติออกมาวันนี้หลายคนก็ฮือฮาแล้วก็โห่ร้องเลยนะ
เขาบอกว่ามีมติห้ามจำหน่ายสุราระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบ เมษายนค่ะ
สำหรับร้านค้าประเภทที่ หนึ่ง และ สอง ที่ได้รับอนุญาตจากสรรพสามิต
กรุงเทพมหานครมีการหารือแล้วก็ประเมินแล้วนะคะว่า
ช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะมีประชาชนออกมารวมตัวหรือว่าเลี้ยงสังสรรค์กัน
ไม่อยากให้สถานการณ์มันกลับมาเป็นแบบนั้นเร็วเท่าไหร่
เพราะว่ากรุงเทพกลับมามีสถิติคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกครั้ง
เลยอยากจะขอความร่วมมือทุกคนให้ร่วมมือกันฝ่าฟันผ่านช่วงนี้ไปให้ได้
คือสงกรานเราเลื่อนถูกไหมไม่หยุดไม่ให้คนกลับบ้านอยู่แล้ว
แต่ห้ามขายเหล้าด้วยห้ามขายสุราห้ามขายแอลกอฮอล์ทุกอย่าง
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวคนก็จะออกมาสังสรรค์กันอยู่ดีแล้วก็จะกลายเป็นการรวมตัวกัน
จริงคือเขาก็น่าจะออกมาสั่งสรรค์กันไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่ามันมีพรกรฉุกเฉินอยู่อะ
หลายคนก็เลยตั้งคำถามกันว่าห้ามขายเหล้ามันช่วยแก้โควิดยังไง

รู้เลยแหละว่าคนที่ถามเนี่ยคอแบบ